นี้มาดูเรื่องของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีกันหน่อย
ที่ไม่ไปฟังคำตัดสินของศาลเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ
คดีปล่อยประละเลยก่อให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
กระแสก็มาเยอะไปต่างประเทศหรือเปล่า
ไปประเทศไหนครับปล่อยไปได้ยังไงหน่วยงานด้านความมั่นคงนั่นน่ะสิ
ท่านนายกรัฐมนตรีถึงขั้นเอ่ยปากว่า
ทำไมรัฐบาลตกเป็นจำเลยแทนทำไมไม่ไปโทษคนที่หนี
ทำไมมาโทษรัฐบาลว่าทำไมปล่อยให้หนีออกไปได้อะไรในลักษณะแบบนี้นะคะ
ผู้บัญชาการทหารบกก็บอกว่ายอมรับ
หน่วยงานด้านความมั่นคงบกพร่องจริงที่ปล่อยให้นางสาวยิ่งลักษณ์หนีไปได้
ส่วนตัวก็มั่นใจว่าน่าจะไปต่างประเทศแน่
ท่านก็บอกว่าที่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้จะมาขอความเป็นธรรมหรือร้องขอความเห็นใจอะไร
แต่ก็ต้องยอมรับว่านางสาวยิ่งลักษณ์เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็น่าจะมีคนใกล้ชิดที่น่าจะหนีออกไปได้ด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าน่าจะเป็นนายทักษิณชินวัฒน์นี่แหละ
วางแผนล่วงหน้าพาน้องสาวหนี
เดี๋ยวไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พูดถึงประเด็นนี้นะคะ เอาละแต่วันนี้ก็ ก็อย่าอย่าอย่ายกความรับผิดชอบทั้งหมดให้ผมผมหนักอกนะเข้าใจไหม นะแล้วท่านถ้า
เป็นผมท่านจะรู้ว่าท่านทำไม่ได้หรอก จะช่วยใครผมก็ช่วยไม่ได้ เข้าใจยัง นะอย่าเอาเรื่องนี้ไปพันเรื่องนี้เรื่องโน้น
วันนี้เห็นเอาคลิปคลิปอะไรผมมาออกกันเต็มไปหมด

แล้วผมก็เป็นลูกน้องผู้ใต้บัญชาผมก็เคารพทุกคนนั่นแหละ
เป็นภาพเก่าสมัยเคยทำงานร่วมกัน

คือมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวมาคนละช่วงเวลากันเลยนะ
ตอนนั้นท่านเป็นพบทบคุณยิ่งรักเป็นนายก
ท่านก็บอกก็พูดอารมณ์น้อยใจ
ว่าอย่าให้รัฐบาลกลายเป็นจำเลยในเรื่องนี้ได้ไหมนะคะ
เป็นเรื่องคนละเรื่องก็เชื่อมโยงกันไปในโลกโซเทียล
ทีนี้ด้านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะเลขาธิการคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติก็บอกว่า
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชเร่งรัด
หน่วยงานด้านความมั่นคงติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอยู่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะกองกำลังตามแนวชายแดน
ที่ต้องตรวจสอบเส้นทางตรวจสอบช่วงเวลา
และวิธีการเดินทางในการหลบหนี
จากการตรวจสอบข้อมูลทั้งสี่กองทัพภาค
ยังไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนนะคะว่าหนีไปนอกประเทศจริงหรือเปล่า
แต่เชื่อว่าการหลบหนีในครั้งนี้
น่าจะมีนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

เพราะมีการวางแผนล่วงหน้ามาเป็นอย่างดีเพียงแต่รอเวลา
รอโอกาสเหมาะสมในการหลบหนี
ก็ยืนยันว่าคอสชไม่ได้เอื้อประโยชน์
พื่อให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์หลบหนีออกนอกประเทศนะคะ
เพราะคอสชไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้
แล้วก็ถูกสังคมตำหนิอยู่ด้วยในตอนนี้
ตัวเองก็พร้อมยอมรับในความบกพร่องนี้ค่ะ
ก็มีคำถามว่าถ้าคุณยิ่งรักไปเนี่ยจะไปทางไหนอย่างไร

วันนี้นักข่าวก็เลยไปถามท่านพบทอนะครับ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการทหารอากาศ
ท่านบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่อดีตนายรัฐมนตรี
จะใช้เส้นทางทางอากาศหลบหนีออกนอกประเทศ
เพราะกองทัพอากาศมีมาตรการปฏิบัติและตรวจสอบอย่างเข้มงวด
ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่อดีตนายกยิ่งลักษณ
จะใช้สนามบินที่กองทัพอากาศดูแลรับผิดชอบ
เป็นเส้นทางในการเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายบนตรี

วันนี้กล่าวตัดเพาะครับบอกว่าไม่เข้าใจว่าเหตุใดตัวเองถูกโยงในทุกเรื่อง
ตอนนี้ก็ถูกโยงว่า รู้เห็นเป็นใจหรือว่าช่วยเหลือให้คุณยิ่งลักษณ์หนีออกไปนะครับ
ส่วนการลงโทษหรือต้องมีผู้รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
พลเอกประวิทย์บอกว่าต้องให้นายรัฐมนตรีเป็นผู้สั่งการ
และในตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
ทีนี้ก็มีคำถามตามมาว่าปกติแล้วอดีตนายกยิ่งลักษณ์เวลาไปไหนมาไหน
จะมีนายตำรวจที่เป็นคนใกล้ชิดคอยติดตามค่ะ

ตำรวจนายนี้เนี่ยรู้ไหมรู้ข้อมูลอะไรไหม

นั่นน่ะสิมีรายงานว่าพันธุ์ตำรวจเอกวัฒนยูวิทยาพโลไทย
ผู้กำกับการฝ่ายวิจัยและพัฒนาศูนย์พัฒนาด้านการข่าว

ซึ่งเป็นนายตำรวจติดตามอดีตนายกยิ่งลักษณ์
ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวตั้งแต่เมื่อวานนี้
สิงหาคมไปให้ปากคำ
เบื้องต้นพันธุ์ตำรวจเอกวัฒนยูปฏิเสธทุกเรื่อง

แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพอดีตนายกยิ่งลักษณ
พร้อมคนติดตามสิบสี่คน

แต่เป็นภาพตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา

คือวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมตอนเช้าที่นักข่าวก็
ไปรอที่ศาลว่าคุณยิ่งรักจะมาถึงกี่โมงเนี่ย

ก็เชื่อว่าอยู่เนี่ยยังไงต้องอยู่ตรงนี้แหละ

ใช่ค่ะก็คือเห็นคุณยิ่งรักล่าสุดก็คือ ครับ